นักร้องคู่นี้เลยอยู่ในใจของแฟนเพลงหมอลำมาอย่างยาวนานคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยพระเอกนางเอกหมอลำชื่อดังแห่งยุคบอสบอยสิริชัยและซอแอนอรดี
เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปเมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกเด้ออายจ๋า สิเฝ้ารอวันที่อายคืนหน้ากลับคืนมาหา สาวนา คนรอ
นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกเด้อการดาสิเฝ้ารอวันคอยเจ้า
คืนนากลับคืนมา
อุ้ยดูก่อนก็สองชั้นนะคุณค่ะฉันเขินขนลูกเกลียวเลยค่ะ
มีช็อตหวานๆหอมแก้มมองตาก็ซึ้งใจอืม อืม ค่ะ แม่คุณเอ๋ยนะคะ
ฟนนะโอ้โหแห่กรี๊ดกันใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะ
เสิร์ตเต็มสามชั่วโมงเลยคุณผู้ชม
บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนาน
และที่สำคัญช็อตหวานซึ้งหอมแก้มดิฉันเห็นแล้ว
โอ้โหบอกเลยตายตายตายตาย ตายเรียบจริง
ดูซะก่อนเนี่ยแหมอุ่นหนาฝาข้าง
แล้วก็ในคอนเสิร์ตค่ะนอกจากจะมีซ้อแอนบอสบอยแล้วนะคะ
ยังขนทัพศิลปินรับเชิญมามอบความสุขมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นหมอลำสาวร่วมสมัยใหม่พัชรี
คนนี้บอกเลยว่าตัวแม่สายเอ็นเตอร์เทน

แล้วก็เป็นพี่แจ๊กกี้ผีบ่อยาก
โหนี่เขาเป็นแบบตัวตลกของหมอลำเลยนะ

เนี่ยนะกับชุดดำเนี่ย

ยังคุณผู้ชมยังไม่หมด เท่านั้น ตายอยู่ด้วย เหรอ
มีลูกทุ่งสาวดอกย่าในป่าปูน

คนนี้บอกเลยว่าเป็นไอดอลของพี่แอนอรดีนะ
แล้วก็ยังไม่หมดมีหมอลำหน้าหล่อด้วย
ใครคะ คุณท็อปนรากร นี่เพิ่งมารายการเรานี่
นี่ จะบอกว่าคนนี้คุณท็อปเป็นน้องชายสุดที่ love ของคุณบอยเลยนะ
อยู่วงการเดียวกันไง สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะทั้งคู่ได้เปิดใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
อยากจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองแบบนี้แหละวันนี้ความฝันมันยิ่งกว่าฝันมันเป็นจริงแล้ว
ที่สำคัญค่ะอยากตอบแทนแฟนคลับทุกคนเลยที่คอยติดตามผลงาน
แล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะ ไปฟังเสียงของทั้งคู่เปิดใจกันนิดนึงค่ะ
โชว์เต็มมากอะ
เราก็ตั้งใจแบบรอบนี้อยากให้ทุกคนแบบได้เก็บเอาความสุขตรงนี้ไปเป็นพลังให้เขากลับไปทำงาน ได้มากที่สุด
คุ้มมากที่สุด คุ้มมากที่สุด
คอนเสิร์ตในครั้งนี้เราเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าเราทำเพื่อทุกคน
ปังมากเนาะเพลินเลยอะ นะ
ถึงว่าจะแม่มาในเพลงแบบช้าแต่บอกเลยว่าอลังการมากคุณผู้ชมสังเกตไหมพวงมาลัย
คือภาพที่เราเห็นเนี่ยวันเสาร์เมื่อวานวันอาทิตย์เดี๋ยวคุณผู้ชมพวงมาลัยเป็นปีกอย่างนี้เลยอะ

ยอดนะคะขอสักติดมาสักใบสองใบได้ไหมล่ะ